ที่เดินทางลัดฟ้าไปถึงประเทศอังกฤษนะครับ
น้องเยาวชนนั้นก็ได้ฝึกทักษะฟุตบอลที่เมืองแมนเชสเตอร์
บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
แข่งขันทักษะฟุตบอลชิงแชมป์ไปอังกฤษ
ในซีซั่นที่ ห้า ที่ลงแข่งขันวันสุดท้ายกับทีมเยาวชนท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์
แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจกับโอกาสที่พวกเขาได้รับ
ที่แทบจะเรียกได้ว่าสุดยิ่งใหญ่
กับการเดินทางมาเก็บตัวถึงถิ่นต้นตำรับลูกหนังอังกฤษ
ซึ่งนับเป็นของขวัญในชีวิตที่แทบจะประเมินค่าไม่ได้
โดยเฉพาะกับเยาวชนในชนบทอย่างโยธินเบียงแล่
เด็กน้อยจากโรงเรียนป่าแดงอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่
ที่เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็ได้ความรู้การฝึกแบบอังกฤษครับผม
ระบบทีมสู้ได้ครับพอสู้ได้ครับ
ต้องฝึกฝนฝึกซ้อมให้มากกว่านี้ครับ
เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากมายครับ
ที่ออกปากชื่นชมว่าพวกเขามีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยม
Trained them on this week is to look at themselves individually, and we always believe in every single player we work with. You know, we, we always say if they put the right effort in, the right work ethic, uh, they listen to their coach, then opportunities will come. การสิ้นสุดโครงการของทีมน้องๆกลุ่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่ง
เพิ่มความพิเศษมากขึ้นไปอีก เมื่อพวกเขาทั้งหมดได้รับมอบประกาศนียบัตรเสร็จสิ้นการฝึกแบบสุดพิเศษ จากทางสโมสรปีศาจแดงถึงสนาม
ฟฟอร์ด และมีนักเตะระดับตำนานอย่างไบรอัน ร็อบสัน และนิกกี้ บัตที่ร่วมมอบโอวาทสุดท้ายให้แ

ซึ่งงานนี้คุณสุชาติอรุณแสงโรธ

จะมีพื้นฐานการเล่นฟุตบอลที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน

ซึ่งเราถือว่าเป็นความสำเร็จมากเลยนะครับ
อันแรกคือเรื่องของทีมที่เข้ามาร่วมการแข่งขันเนี่ย
มีมากกว่าเกือบ สองพัน ทีม
แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยคะแนนสูงขึ้นมากเนี่ย

ซึ่งเป็นเจตนาหรือเป็นจุดประสงค์ของบริษัทอยู่แล้วครับ
อยากให้เยาวชนไทยเน้นเบสิกให้แข็งครับ
พอเบสิกแข็งแล้วเนี่ยจะพัฒนาได้สูงครับ
ประสบการณ์ที่ล้ำค่าจากโครงการของสพทและฮอนด้าครั้งนี้
แม้จะยังไม่ได้สร้างนักเตะระดับประเทศขึ้นมาภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้
แต่สิ่งที่เด็กผู้ชนะจากโครงการนี้ทั้ง ห้า ปีได้รับกลับไปก็คือ
ความรู้สึกที่ดีต่อการเล่นฟุตบอลที่พวกเขารัก
และนั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยต่อยอดการพัฒนาฝีเท้า
เพื่อเพิ่มจำนวนนักฟุตบอลคุณภาพในเจเนอเรชั่นใหม่
ให้ประเทศไทยต่อไปได้อย่างแน่นอน
ธีรพัฒน์รันตะเสวี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน